เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแรงบันดาลใจดีๆและไอเดียต่อยอดธุรกิจที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้ไม่ยาก
เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของอดีตหนุ่มเพาะช่างที่เคยเกเรทะเลถลายใช้เงินเกินตัว หมดเนื้อหมดตัว เพราะการพนันและเที่ยวผู้หญิง
ปัจจุบันได้กลับตัวกลับใจเปลี่ยนตัวเองลุกขึ้นมาหยิบเอาวัตถุดิบของดีในท้องถิ่นบ้านเกิดเมืองเพชรบุรี
มาต่อยอดเป็นธุรกิจ สั่งสมความรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำเบเกอรี่มาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี
เพื่อสร้างอาณาจักรขนมฟูชูจุดเด่นความนุ่มฟูหอมอร่อย
เปลี่ยนชิฟฟ่อนธรรมดาให้กลายเป็นขนมฟูมีรายได้เดือนละกว่าสองล้านบาท
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้เราไปชมกันเลยครับ
อ่าเป็นสิบสิบปีเลยก็ได้นะครับที่ผมเกเลมาอะไรมาเนี่ย
มันคิดไม่ได้ครับแต่เวลาที่มันคิดได้ขึ้นมามันจะสำเร็จเลยครับ
มันจะเดินทางไปตามเป้าหมายไปตามจุดหมายของเราอะดูผมเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนคิดได้แล้วเดินทางสู่เป้าหมายนะครับแล้วคุณจะสำเร็จ

สวัสดีครับผมนัทปณพัฒน์นะครับอายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นเจ้าของร้านนักเลงสายหวานนะครับ
เจ็ดสิบห้าบาทครับ ขนมตัวนี้นะครับ
เป็นขนมตัวแรกนะครับก็ได้ร่วมทำกับชาวญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งมีแนวความคิดว่าเราจะทำยังไงให้อ่า
คนทานเค้กได้ประโยชน์ก็คือเค้กคอลลาเจนเนี่ย
ขนมตัวต่อไปก็คือเป็นชิฟฟ่อนลูกตาลน้ำตาลตะโนดนะครับ
ก็ตัวนี้ก็เรามีแนวความคิดว่าเราอยากผสมผสาน
ความเป็นฝรั่งกับความเป็นไทยผสมผสานรวมเข้าด้วยกัน
มันก็เลยได้มาเป็นชิฟฟ่อนลูกตาลน้ำตาลตะโนดตัวนี้แหละครับ
ชิ้นต่อไปก็คือผมอยากให้ทุกท่านได้ลองก็คือตัวนี้นะครับ
เป็นมามอนน้ำตาลมะพร้าวนะครับก็คือเราใช้น้ำตาลมะพร้าว แท้ๆเลยนะครับ
สมด้วยเนื้อมะพร้าวก็จะได้รสชาติที่อร่อยครับ
ตัวนี้ขายดีนะครับ ล่าสุดนะครับเราก็ได้รังสรรค์เมนูใหม่นี้ขึ้นมานะครับ
ก็คือเค้กกรอบอารมณ์ดีนะครับ ไอ้พวกเก่าๆที่เรียกว่าอันธพาลยังต้องยอมกับความละมุนให้กับนักเลง
คำว่านักเลงสายหวานนะครับก็คือว่า ใน นิยามของผมก็คือ
มันเป็นเรื่องราวจริงในชีวิตนะครับที่ผ่านเข้ามามีทั้งดีบ้าง
ไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือสะสมเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจของชีวิตนะครับ
แล้วเวลาทุกท่านได้ทานขนมของผมก็จะนึกถึง ตัวตนของผมด้วย

อ่าเราได้ออกโซเชียลได้ออกทีวีอะไรบ้างหลายหลายอย่างอย่างเงี้ยครับ
คนก็ส่วนมากจะเรียกเราเป็นนักเลงสายหวานนักเลงสายหวาน
ก็เลยมาคิดดูว่าความเป็นนักเลงสายหวานมันเป็นตัวตนจริงของเรา
และคนค่อนข้างจะติดหูกับคำนี้มากกว่าก็เลยมีไอเดียคิดว่า
ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นนักเลงสายหวานเลย
ของร้านผมสามารถจอดรถแวะซื้อได้ทุกวันเลย
วันนี้เบื่อขนมปังก็มากินเค้กเบื่อเค้กก็มาทานชิฟฟ่อน
ก็ประมาณเกือบสองร้อยชนิดได้
เวลาเราไปแนะนำใครเราก็แนะนำเลยว่ามันเป็นอาชีพต่ออาชีพได้
คือคุณสามารถมารับขนมเราไปขายได้
มันเหมือนโตไปพร้อมกันนะครับเราก็จะขายขายตรงเลย
และส่วนมากก็เราจะได้จากพวกงานพิธีต่าง
งานประชุม งานสัมมนางานเบรก
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพงานอะไรทุกอย่าง
ร้านขนมฟูนักเลงสายหวานของเรานะครับก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือว่า
เรามีทุกอย่างที่เบเกอรี่มีและเรามีมากกว่า
ขนมฟูนักเลงสายหวานเราอะจะทำสินค้าและผลิตภัณฑ์ออกมา
แบบราคาจับต้องได้ซึ่งคนทุกเพศทุกวัยอะ
สามารถจับต้องได้แน่นอนราคาสิบบาทยี่สิบบาทอย่างนี้ครับ
ซึ่งบางทีก็มีแม่ค้าหรือธุรกิจเล็ก
รับของเราไปขายเพื่อต่อยอดทำอาชีพรายได้อะไร
สำหรับคนที่ไม่มีงานไม่มีอะไรก็ เอาสินค้าของเราไปขายได้
ติดต่อเข้ามาได้ในในนั้นเลยครับขนมฟูนักเลงสายหวานนะครับ
เรียกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยล่ะครับสำหรับการหยิบเอาสิ่งใกล้ตัว
มาต่อยอดจากธุรกิจของที่บ้าน สร้างภาพจำเป็นอาณาจักรขนมฟูจนสำเร็จ
มีชื่อเรียกติดปากที่ลูกค้ารู้จักกันในชื่อนักเลงสายหวาน
ที่มีขนมให้เลือกทานจุใจกว่า สองร้อย เมนู
มาต่อกันอีกหนึ่งความอร่อยที่ไม่อยากให้พลาด
สำหรับร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสีแห่งท่าน้ำนน
กับความอร่อยที่ต้องบอกต่อจะมีความพิเศษยังไง

เราก็เลยต้องรักษาตรงนี้ไว้เป็นร้านที่เราบุกเบิกมานานแล้วอะค่ะตรงนี้
ถ้าเราคิดว่าเราจะค้าขายเนี่ย
เราต้องมีความอดทนต้องสู้คือเราอย่าไปท้อ
อยากจะให้ลองทำดูก่อนแล้วก็ใช้ความอดทนเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ป้าอ้อยค่ะ สมคิดศรีพอค่ะ
เป็นเจ้าของร้านกุช่ายเจ็ดสีท่าน้ำนนท์ค่ะ

ลูกค้าเขาก็เลยนึกอยากจะทานเป็นแบบนึ่งบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าพี่อยากทานเขาว่าอย่างนี้
เพราะว่าพี่ทานกุ้ยช่ายทอดบ่อยๆพี่กลัวอ้วน

นั่งคิดดูว่าเราจะทำดีไหม
แต่ถ้าทำมันก็รู้สึกว่ามันก็จะดีนะ
มันจะมีแบบรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก

ก็ก็ใช้เวลาคิดค้นนานเหมือนกันนะคะ

ถ้าเราทำออกมาโดยที่เราไม่รู้สูตร
มันก็จะทำให้เสียเสียแป้งเสียไส้เสียทุกอย่างนะคะ
ลองผิดลองถูกมาประมาณสามเดือนกว่านะคะ
แล้วก็พอประมาณสักหนึ่งปี
ก็เราก็เริ่มเริ่มจะมีแบบเห็นรูปร่างแล้ว
เริ่มจะแบบพอพอมีลูกค้าบ้าง
แต่แต่ช่วงช่วงระยะหนึ่งปีเนี่ยลูกค้าเราก็
จะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าเนี่ย

ก็บอกลูกค้าว่าเออเดี๋ยวลูกค้าช่วยเออ
เป็นแรงบันดาลใจให้ให้ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ
พอเราเป็นแม่ค้าใหม่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติที่เราทำออกมาเนี่ย
จะถูกใจลูกค้าบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถ้าเออถ้าเห็นลูกค้าว่าถ้าลูกค้าบอกโอเคนะโอเคพอได้แล้วนะ
เราก็เออมีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
พยายามจะแบบปรับปรุงขึ้นเรื่อย
เราจะไม่หยุดอยู่กับที่เราต้องปรับปรุงให้อร่อยให้อร่อยให้อร่อยขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
หน้าร้านตรงนี้คือรับสำหรับลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้าน
แต่ว่าถ้าเป็น pre-order นี่คือเราเราก็จะรับสำหรับออเดอร์ที่เยอะๆ ไม่ถึง ห้ากล่องอย่างเงี้ยคือจะรับตรงนี้ได้
แต่ถ้าจะเอาแบบเยอะๆรับไปแบบไปขายหรือว่าจะรับแบบว่าไปเลี้ยงไปจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องโทรบอกเราล่วงหน้าหนึ่งวัน แล้วเราก็จะจัดให้ลูกค้าตามเวลา ถึงเวลาเขาก็จะมารับตามเวลาที่เรากำหนดให้นะคะ มันก็จะได้ของกลับไปค่ะ
วันหนึ่งก็ปกติก็ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ลูกค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบช่วงมีงานหรือว่าช่วงออกบูธออกอาการอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหมื่นกว่าลูก
กล่องหนึ่งเราจะมี สิบสอง ชิ้นนะคะ ก็ขายอยู่ สามสิบห้า บาท
เกือบสามสิบปีที่ป้าขายกุ้ยช่ายนึ่งมานี่นะคะพอเราได้สูตรกุ้ยช่ายนึ่งมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะมีงานขึ้นมาเยอะกุ้ยช่ายทอดเราก็จะจะหยุดไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าเรามาจับจุดตรงนี้ตรงเป็นกุยช่ายนึ่งแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะขั้นตอนมันจะเยอะแล้วมันจะจุกจิกทำจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะให้ของออกมาแบบอร่อยที่สุด
อ่าป้าอาจจะคิดค้นขึ้นมาอีกก็ได้อาจจะเป็นไส้มะละกอ
หรือว่าไส้มันม่วงหรืออะไรก็แต่แต่ถ้าถ้าเพิ่มไส้มาเราก็จะเขียนเราก็จะบอกลูกค้าว่าเป็นเมนูพิเศษ ชื่อก็คือต้องเป็นแค่เจ็ดไส้พอ
เวลาลูกค้าซื้อทานแล้วลูกค้ามาชมเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราดีใจมีกำลังใจที่จะให้เราแบบสู้ต่อไปได้นะคะ
ขายดีจนปลดหนี้สร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เลยทีเดียว
ขอบอกก่อนนะครับว่าใครอยากทาน
ต้องรีบไปต่อคิวกันหน่อยนะครับ
ไม่รอช้าเราไปต่อกันกับอีกหนึ่งเรื่องราวความอร่อย
ที่มาพร้อมกับไอเดียเจ๋ง
ที่เห็นแล้วรับรองว่าต้องว้าวแน่นอนครับ
ผักรสขมที่หลายคนเหม็นเขียว
แต่ผู้ชายคนนี้นำผักมาแปรรูป
เป็นไอศครีมที่อร่อยไม่ซ้ำใครได้ล่ะครับ
เราตั้งใจและเราใส่ใจที่จะคัดสรรวัตถุดิบในการทำออกมา
ที่ทำมาจริงๆมีประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ รสชาติอะครับ
ก็จะเป็นพวกแบบมะระชีสเค้ก

อย่างล่าสุดตอนนี้ก็จะมีทำเป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน

ครับ ขายราคาอยู่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อสกู๊ปครับ
ช่วงที่ขายดีมากๆเนี่ยวันหนึ่งได้ สองร้อย กว่าสกู๊ปอะครับ

เห็นผมตักตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงฟ้ามืดเนี่ย
เป็นไอศครีมมัทฉะที่ใส่ผักเคลออร์แกนิกลงไปด้วย
แล้วก็จะมีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผม
ซอสน้ำปลาหวานเราก็ทำเองใช้น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกทำ
มะระออร์แกนิกนะครับมาปั่นกับครีมชีสนะ

ให้มันมีรสขมของมะระแต่ว่ามันยังมีความอร่อยอยู่อะครับ ว้าว
ผักที่นำมาใช้เป็นผักออร์แกนิกครับผมส่วนใหญ่
เราพยายามลดละเลิกสารเคมีให้ได้เยอะที่สุดครับ
เพราะทุกวันนี้คนเราป่วยเนี่ยหลักๆเลยป่วยจากอาหาร
สิ่งที่เราลดสารเคมีได้เนี่ย
มันก็จะช่วยทำให้เราอะป่วยได้น้อยลงครับ
ในขั้นตอนการทำเนี่ยเราค่อนข้างพิถีพิถันนะครับ

เราก็พยายามใส่ถุงมือในการทำ

เราพยายามลดวัสดุที่ย่อยสลายยากเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด

อย่างถ้วยกับหมักหรือเข่งตะก้า

เสร็จแล้วแฟนเนี่ยกำลังมีน้อง

อย่างนี้เราต้องเริ่มหาอาชีพเสริมอะไรมา
เลือกดูเออเบเกอรี่หรือกาแฟดี

ไปเรื่อยจนเรามาออกตลาดออร์แกนิก

ทำไมเราไม่ใช้ผลไม้จริงๆมาทำไอศครีมล่ะ

จากเมื่อก่อนที่อาทิตย์หนึ่ง
กว่าจะได้สักสามสิบถ้วยเนี่ย
เราก็โอ้โห น้ำตาไหลกี่รอบไม่รู้

คนที่ช่วยซื้อก็คือเป็นเพื่อนหรือญาติ
คนรอบข้างที่เขาเห็นเราตั้งใจ

อาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าพันถ้วย

การให้ลูกค้าเชื่อว่าเราใส่สิ่งนี้ลงไปจริงๆ
หลายคนไม่เชื่อว่าทำมาด้วยมือ
หรือว่าเราเราไม่ได้ใส่สังเคราะห์เยอะแยะอะไรเงี้ยครับ
ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำคือบางทีเขา

ผมเนี่ยทำของดีๆออกมาให้เขากินจริงๆ
คือบางทีเราเห็นลูกค้าชิมไอติมเราแล้ว
เขายิ้มเขามีความสุขเขาเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ย
มันมีรสชาติอย่างนี้ได้ยังไง เอ้ยแล้วมันดันอร่อยเว้ย
กลายเป็นว่าลูกค้าเราเนี่ยไปบอกเพื่อนเขาด้วย

แกมาตลาดนี้แกต้องมาซื้อของคนนี้

คนไม่กินมะละหลายคนมากินไอติมมะละผม

เราช่วยให้คนที่เขาไม่ชอบทานผักเนี่ย

จินตะหรือจินตาเนี่ยเป็นชื่อลูกสาวครับ

เพื่อให้คนหรือลูกค้าเนี่ยไม่มาว่าไอศครีมเรา
เพราะเขาว่าไอศครีมเนี่ยเหมือนว่าลูกสาวเราไปด้วยครับ ขอ
เลยจองรถรวมมิตรจ้ะ

ไม่แต่อันนี้จุดดังของเขาคือกะทิสดถูกไหม

ไม่กินเอา เอง เสียสละหมูเป็น
แต่ว่าเขาบอกว่าอ๋อนี่แหละแล้วก็จะขอขอกะทิด้วยอันนึง
อันหนึ่ง ครับผม แม่เนย ตักเองก็ได้ สอง
เอาไปขายเหรอ สองก้อน แม่เนย

ขนุนขนุน ขนุน

ตองจะกินหมดทุกรสไม่ได้นะ ได้
ใจมากมาก แม่ตองแม่เนย มากเลย
มีความหอมหวานมันนัวมากต้องบอกว่ารสชาติแบบเนี้ย

ถ้วยหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่อิ่มเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะ
ขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการทานไอศครีมอร่อยแบบนี้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไอศครีมกะทิสดถังส้ม
เจ้าแรกแห่งย่านนทบุรีและตอนนี้เราก็อยู่กับนี่เลย
เฮียเหลียงเจ้าของธุรกิจ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กะทิสดมะพร้าวน้ำหอมสวัสดีเฮียเหลียงค่ะ
เขาเรียกว่าเด็กตักไอติมที่ไหนเอาเจ้าของมาตักเอง
นี่คือเฮียเหลียงจริงค่ะเป็นแบบต้นตำรับเจ้าแรกของไอติมถังส้มนะคะ
เหลียงไอติมกะทิสดมะพร้าวน้ำหอมสุดยอดมากอร่อยมาก
แล้วอยากรู้ว่ารสไหนคือขายดีที่สุดเลยค่ะ อ๋อ Original ก็กะทิกับรวมมิตรอะครับ

กี้แอบถามเฮีย เฮียเหลืองบอกว่าจริงๆเวลาเราเห็นไอติมเนี่ย ค่ะ
ทำไมที่นี่มีมีแต่ถั่ว ต้นตำรับเลยก็มี จะมีแค่ถั่ว มีแค่ถั่ว
ถ้าไม่ใช่ถั่วคือเรียกว่าโบราณอย่างแท้จริง อืม
หอมด้วยนะคะแบบคั่วใหม่อะหอมแบบสดมากครับ
น้องตองบอกว่าเป็นเจ้าแรกที่เป็นไอติมถังส้ม
ทำไมมันต้องถังส้มครับมันมีที่มายังไง
ครับพี่เมื่อก่อนจะเป็นถังไม้แล้วก็ครับมันดูเลอะเทอะ

เท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งมันก็หมุน เอาเหรอ
เหมือนกันหมดก็เลยมาเปลี่ยนเป็นถังส้ม

ใช่ใช่ ดูไม่สวยงาม ครับผม ดูไม่สวยงามพูดง่าย ครับ เห็นบอกว่าเฮียเหลียงเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่เอาถังไอติมมาวางเรียงริมถนน ใช่ครับ
แรกแรกมีแค่ไม่กี่ถัง แล้วคราวนี้มันไม่มีอะไรเป็นจุดเด่น อืม
เลยต้องเอามาเรียงเรียงให้เยอะ ให้เป็นจุดสนใจ ให้คนเป็นจุดสนใจ อ่า
นี่นะครับคือการสร้างจุดเด่นทางธุรกิจนะฮะให้สินค้าของเรานะครับ
เป็นที่เตะตาต้องใจนะคือหนึ่งต้องสร้างอะไรใหม่นะครับ
สองครับลูกค้าเนี่ยนะฮะต้องจดจำง่าย ข้อ ค่ะ
สามคุณภาพต้องได้มาตรฐานนะครับใช่ไหม ใช่ครับ ค่ะ
ขอถามมาก่อนแล้วกันว่า วางก่อนใช่ไหม พี่คะถามก่อนนิดเดียว
ไม่วางเลยใช่ไหมเอาวางค่ะ อร่อยมาก เพราะอะไรเหตุใดถึงเริ่มมาขายไอติมครับ
โอ้โหสมัยก่อน จะขายเสื้อผ้า ขายพวก gift shop ช่วงนั้นเศรษฐกิจดี อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ พอตอนหลังยุคฟองสบู่แตก ปีสี่ศูนย์ ผม ปีสี่ศูนย์ ครับ
ขายอะไรก็ไม่ได้เลยช่วงนั้นแย่มาก
ลงทุนไปก็ของก็จมอยู่แต่ของ

กำไรจากถ้วยละสองสามบาทเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ครับได้ขึ้นไปบนห้างด้วย

ก็พอดีทางห้างเขาเมตตา
ตอนนี้มีอยู่กี่ห้างกี่สาขายังไงบ้าง

ครีมขึ้นห้างเรียบร้อยแล้วแล้วรายได้

แต่ว่าพอพอได้ฮะ ครับ ค่ะ บางบอก

ธุรกิจไอติมของเฮียเหลียงกันเลยค่ะ ผมเหลียงไอติมกะทิสดสูตรมะพร้าวอ่อนน้ำหอม
ถังสีต้มเจ้าแรกของเมืองไทย
เฮียเหลียงไอติมกะทิสดตั้งอยู่ริมถนนนนทบุรี
ย่านสนามบินน้ำเปิดขายกันทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จนถึงห้าโมงเย็นเลยล่ะครับคุณผู้ชมจุดเด่นของร้านเลยก็คือ
ถังส้มที่เห็นเรียงรายอยู่ริมถนนนี่แหละครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไอติมเฮียเหลียงเขาเลย
ขายไอติมมาถ้าเป็นรุ่นผมก็ประมาณสามสิบกว่าปีละถ้ารวมกับพ่อด้วยก็หกสิบปีครับ
มีกะทิ รวมมิตรขนุนเผือกทุเรียนช็อกโกแลตชาไทยตะลิ่ม

ต้นตำรับนี้ก็มาจากพ่อพ่อเขาทำมาก่อน

เหลียงเนี่ยเหลียงไอศครีมกับลูกชาย
คนหน้าบ้านเขาทำไอติมกินกัน
ผมก็เห็นเขาปั่นได้เชือกนะ

ก็เอามาขายที่สะพานปลาก่อน

ก็ขายอยู่ประมาณสักหกเจ็ดปี

ก็ย้ายมาย้ายมาเมืองนนท์เนี่ยมาตั้งต้นใหม่

เข็นไปเข็นมาแล้วก็ซื้อซาเล้งคันหนึ่ง

เฮียเหลียงคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ

ก็ต้องใช้มะพร้าวที่มาจากอำเภอทัพสแก่

ก็ต้องมาจากบ้านแผวจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้น
ถึงจะได้ไอติมกะทิสดที่หอมมันอร่อย
เป็นขวัญใจของคนเมืองนนท์เขาเนี่ยแหละครับ

ก็ต้องนึกถึงไอติมกะทิสดของเฮียเหลียงเนี่ยแหละครับ
กินตอนกลางวันหลังกินข้าวก็คือสดชื่นเลย

บ่ายๆนะร้อนๆงั้นกินแล้วสดชื่นสดชื่น

ทั้งหอมหวานแล้วก็มันด้วย
เป็นความหวานที่แบบไม่ได้หวานมากอะ

แล้วก็ร้านนี้คือมากินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทำงานแล้วก็กลับมากินอีกค่ะ
ป๊าสมพงศ์ยังบอกอีกว่า

ไปฟังป๊าสมพงศ์แกเล่าเคล็ด

มีข่าวว่ามะพร้าวกำลังกำลังฮิต

ผมอยู่ในสวนน่ะ
เตีย ไม่ไม่ยอมให้น้ำเอาไปกินในสวน

เวลาหิวน้ำก็ไปผ่ามะพร้าวมากิน

ไม่งั้นไม่รูปหล่อป่านนี้ไม่งั้นไม่รูปหล่อป่าน

ป๊าสมพงศ์ดีใจและภูมิใจเป็นที่สุด
ที่อาชีพขายไอติมโบราณสร้างรายได้
และมีบ้านหลังใหม่ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ
ดีใจมากที่ ไอศกรีมขึ้นห้างได้ทุกห้าง

ผมก็ทำสบายใจกับลูกด้วย
คล้ายๆส่งให้ลูกขึ้นฝั่งได้แล้ว

เห็นว่าดูเป็นนุ่มน่าจะเฟี้ยวอยู่นะฮะ
อยากจะเจอเหลือเกินครับ

ไปค่ะไปรับมันก่อนนะคะคุณผู้ชม

เรานะฮะพวกเราจะเรียกว่าอะไรดีครับ เรียก ปลาพงฮะ
ป่าพง ป่าพงได้ไหมคะหรือหรือสะดวกให้เรียกพี่ดีคะ

ตัวเองหมดเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ทำไอศครีมแล้วก็ขึ้นรถไปขาย

ไปบอกป่าว่าป๊าผมขอทำธุรกิจไอติมต่อ

ถ้าหากว่าพยายามตั้งใจจริงก็จะจะช่วย ก็จะช่วย ค่ะ จะช่วย

ครับภูมิใจไหมครับ ภูมิใจในลูก ภูมิใจมากเลยครับ

มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ
คุณพี่สมพงศ์คะตอนนี้มีบุตรกี่คน
แล้วก็ภรรยากี่คนคะครับ

พี่ป้องสู้เขาสู้เขา

นี่เท่ากับขุนแผนในเรื่องเลยนะฮะ

เหนียวเลย แล้วอยากรู้ว่าอย่างนี้

ทางที่ดีดีกว่าครับ ภรรยาดุ
แต่ป๋าบอกว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ดูแลได้อย่างทั่วถึงอะก็คือเรื่องของมะพร้าวอันนี้จริงไหมป๋า จริงเหรอคะ ยังไงไหนป๋าเล่าสิคะ ครับจริงครับ ครับ โอ้โหผมขึ้นมะพร้าวเป็นตั้งอายุสิบสอง
ผมก็กินมะพร้าวถึงปัจจุบันเนี้ย เฮ้ย แล้วทุกวันนี้ยังไม่ทุกวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ไหมครับ
ค่ะ โอ้ยังแจ๋วแหวว ผมหมายถึงนั่นแหละ หมายถึงเรื่องนั้นแหละครับ เอ๊ะ
ทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมเฉาะให้ดู โอเค นี่เดี๋ยวพักขาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเฉาะให้ดูเลยให้พี่ป้องทดสอบเลยว่าทีมงานค่ะ
ช่วยได้ไหม ขอมะพร้าวหน่อยค่ะ นี่เลย ทุกวันแข็งแรง
เพราะมะพร้าวนี่แหละครับ ก็อาจจะเป็นเพราะเฉาะแหละ ไม่สิ
ทำเองครับเมื่อก่อนไปเหมาสวนแล้วก็ไปตัดเอง
เออเชียร์มวยป่ะครับเนี่ย
เฉียบ ให้พี่ป้องเลยค่ะ ให้พี่ป้องเลยลูกนี้ ค่ะ เลยครับ ครับผม
หอมอร่อยจริงจริงค่ะจริงจริงจะบอกว่ามะพร้าวนี้ใช่ไหมคะที่ใช้ทำใช่ครับไอติม
ครับมะพร้าวน้ำหอมนะ น้ำหอมจริง ๆ ค่ะ อร่อยมาก อันนี้ซีเรียสนะเพราะผมคิดว่าหนุ่มๆ หรือผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
เขาต้องการรู้เคล็ดลับเพราะว่าป่าดูยังเฟี้ยวยังดูแข็งแรงเลย
มะพร้าวนี่เรื่องจริงเหรอครับ กินทุกวัน เรื่องจริงครับ อันนี้คือความจริง
ครับ วันละเท่าไหร่คะหนึ่งลูก ลูกสองลูกได้เลย
กินได้ตลอดครับ แล้วผู้หญิงล่ะคะป๋า โอ้โหยิ่งดีเลยครับ
ผู้หญิงก็ยิ่งดีเลยเหรอคะ ลูกสามลูกสี่แล้วทีนี้ ยอดเลย
ลูกสองก่อนลูกสองคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยน้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นนะคะก็คือจะช่วยดับร้อนในร่างกายได้
ผู้ชายดื่มได้ผู้หญิงอย่างเราก็ดื่มดีใช่ไหมคะป่านะคะที่สำคัญน้ำมะพร้าวเนี่ยช่วยสร้างคอลลาเจนป่า

สวยกว่านี้ นี่ ขอย้ายไปอยู่สวนมะพร้าวเลย

ครับ เฮ้ยยังไงคะ เพราะว่าเรามีเกมให้ป่าเล่น

คือยังไงคะจะให้แบบว่าวิดพื้น

ยุคผมยุคขุนแผนยุคป่านี่ต้องแข่งกันเตะปี๊บ

ให้สมชื่อที่ว่าเตะปิ๊บยังดังอยู่ไหม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้งานนี้มีท้าทายกันขนาดนี้เดี๋ยวจัดคู่ไฟเลยเพราะว่าไม่ต้องเจอคู่ที่เหมาะสมกับป่ามาก
นั่นก็คือพี่ชายของหนูเอง
ขุนแผนแสนสถานปะทะกับนี่ค่ะ คุณป๋าสมพงษ์องององ
กติกาของเราง่ายมากเลยค่ะแข่งขันกันเตะปี๊บนะคะ
เตะเข้าประตูก่อนชนะหรือว่าแข่งกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยวัดกันแบบนี้เลย

ไป ค่ะป๊าไปค่ะ พร้อมนะ แปะเลยแปะเลยแปะเลยป๋า นะคะ อ้าว

อนุญาตบอกอายุนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว

ทำไมคุณพ่อถึงแข็งแรงได้ขนาดนี้ฮะ

แต่ที่อยากรู้มากกว่านั้นครับเคล็ดลับจีบสาวครับ

สมมุติจะจีบแม่เนยครับ

เจอคนนี้ถูกใจเราทำไงครับป๋า

ถ้าเขาบอกว่าไม่มีล่ะคะไม่มีค่ะ
เอ๊ะใครจะเชื่อไม่ไม่ไม่พาไปดูในบ้านเนี่ย ป๋าพาเข้าบ้านเลยเหรอ ครับ เจ้าหน้าป๋า
ครับ นะ แล้วก็การค้ามันถึงจะรุ่งเรือง ค่ะ ครับผม

อยากถามเคล็ดลับหรือว่าอยากจะมีอะไรบอก
สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วประสบปัญหาตอนนี้ค่ะ ครับ

ก็ต้องใจเย็นค่อยสู้กันต่อไปฮะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ
ขอให้สู้พ้นอุปสรรค

ครับผมขอบคุณเฮียเหลียงมากครับค่ะขอบคุณเฮียเหลียงด้วยนะคะ
เชื่อว่านะคะทุกวิกฤตนะคะมีโอกาสเสมอค่ะ
เช่นเดียวกับเฮียเหลียงของเรานะคะที่สามารถสานต่อธุรกิจครอบครัว
จนสำเร็จแล้วก็มีความสุขเหมือนทุกวันนี้นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะเฮียเลี้ยงค่ะ
แล้วก็ป๋าสมพงศ์มากนะคะที่ให้เกียรติมารายการของเรา
ขอบคุณ มากเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ

เต็มอิ่มกับเรื่องราวความอร่อยที่นำมาเสิร์ฟกันอย่างครบครัน
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวการส่งต่อแรงบันดาลใจดี
ต่อยอดความสำเร็จอีกมากมาย
มาเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็น
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง